อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามแล้วก็เปิดโปรงกันต่อนะคะ
เราก่อติดอย่างใกล้ชิดก็คือแชร์แม่มณีนะคะ
อันนี้ก็มีมูลค่าความเสียหายหลักร้อยล้านบาทเช่นเดียวกัน
คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นพันคนนะคะ
กำเนิดของแชร์แม่มณีอยู่ที่อุดรธานี
ทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปที่อุดรธานี
ไปที่สำนักงานของแม่มณี
ไปตรวจค้นเขาบอกว่าไม่ต้องตะโกนเรียกว่าแม่มณีแล้วนะ
ต้องตะโกนว่า อุ้ยแม่เจ้า
เพราะอะไรพอเข้าไปนะคุณคะ
ทองเนี่ยโอ้ยทองหยองเต็มหมดเลยค่ะ
แต่พอไปประสานงานกับนายกสมาคมค้าทองของอุดรธานี

อุ๊ยตะมันคือทองปลอมปลอมนะ

เมื่อวานนี้ตำรวจนำหมายค้นไปที่บ้าน
แล้วก็สำนักงานห้าจุดของแม่มณี
หรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวทนะคะ
นี่จุดนี้คือตั้งอยู่ที่ซอยจินตคาม
เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเป็นสำนักงานแม่มณีคนที่พาตำรวจนี่ตำรวจ
โชว์หมายค้นด้วยนะไม่ใช่ดุ่มๆเข้าไปค้นเองนะคะหมายค้นนี่ต้องขอสารนะคะหมายจับก็ต้องขอสารหมายค้นก็ต้องขอสาร
ทีนี้คนที่นำไปตรวจค้น
ชื่อว่านางบัวเรียนเรืองเศรษฐีเป็นประธานชุมชนค่ะ
ไปตรวจค้นสำนักงานของแม่มณีหลังนี้ค่ะ
พอช่างเปิดกุญแจล็อกเข้าไปนะคะ
อันแรกเป็นประตูบานเลื่อนเข้าไปก่อนเลย
ชั้นล่างพบโต๊ะทำงานสามโต๊ะ
และตุ๊กตาพอไปชั้นสองของห้องนอนค่ะ

ส่วนชั้นสามคุณผู้ชมนี่ค่ะ ชั้นสาม ด้าน
หน้าเนี่ยเป็นห้องนอนพบกล่องพัสดุ
พอเปิดออกไปดูค่ะโอ๊ยใบถอนเงินธนาคาร

แฟนนุ่มของแม่มณีชื่อว่านายเมธีชินภาเนี่ยค่ะ
กล่องพัสดุกล่องนี้นะตำรวจเขาเปิดเข้าไป
พบใบถอนเงินธนาคารก็เป็นหลักฐานชิ้นโบแดงเหมือนกัน
ทีนี้ส่วนด้านหลังค่ะห้องด้านหลังเนี่ยมีป้าย
ป้ายติดว่าอันนี้เป็นห้องนอนหลุยก่อนนะ
อันนี้อันนี้เป็นร้านทองแล้วนี่หจกห้างทองแม่มณีจำกัด
คุณคะเปิดเข้าไปโอ้มันเป็นร้านขายทองนึกว่าจะรวยที่ไหนได้
พอตำรวจเข้าไปประสานกับตำรวจหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็นายกสมาคมค้าทองของอุดรธานีมาตรวจสอบหน่อย
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญและช่ำชองในเรื่องของการดูทอง
พอตรวจสอบปุ๊บ ทองชุบทั้งนั้น ปลอมหมดเลยเหรอ?
จัดฉากว่าอย่างนั้นเถอะ จัดฉากว่าตัวตัวเองรวยแกล้งรวยแล้วห้องนอนหลุย

ตำรวจไปตรวจค้นอีกอาคารหนึ่ง

อะไปดูอาคารเช่าอีกอาคารหนึ่งนะคะ
แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดด้วยนะคะอาคารเช่าเนี่ย
คนที่เช่าลงชื่อก็คือคุณอุมารินมินพยักษ์อายุหกสิบปี
วันนี้คุณอุมารินเดินทางมาเป็นพยานแล้วก็ให้การมีการเปิดอาคารชั้นล่าง
เปิดมีเฟอร์นิเจอร์หลุยราคาแพงแล้วก็อย่างที่บอกไปเครื่องสำอางนะคะ
ส่วนอาคารอีกอาคารหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อาคารเลขที่ แปดสิบทับสี่สิบสอง ซื้อไว้ สี่จุดเก้า ล้านบาท
อันนี้เนี่ยห้องโล่งไม่มีสิ่งของภายใดยังไม่หมดค่ะ
อาคารพาณิชย์อีกอาคารหนึ่งฝั่งตรงกันข้าม
เลขที่ สี่ห้าสองทับสิบ อันนี้ราคา ห้าจุดห้า ล้าน
ขอหมายค้นไม่ได้นะคะเพราะไม่ชัดเจนเรื่องของผู้ครอบครอง
แล้วอาคารนี้อาคารนี้สี่ห้าสองทับสิบนี่
ที่บอกว่าซื้อมาห้าล้านห้าเนี่ยขอหมายค้นไม่ได้หนึ่งแล้วสอง
ไม่มีเรื่องของผู้ครอบครองและคนครอบครองก็ไม่ใช่แม่มณีด้วยนะคะ
ครับจากนั้นนะฮะตำรวจพร้อมกับกำลังเนี่ย
เอาหมายค้นเข้าไปนะตรวจค้นที่บ้านเลขที่หกห้าหนึ่งทับสี่ศูนย์เจ็ด
เอื้ออทรหมู่หนึ่งที่อุดรเป็นร้านเสริมสวยชื่อว่าเปิ้ลบิวตี้
ก็บอกว่าเป็นบ้านของเดียเป็นบ้านแม่ของเดีย
ก็คือเป็นบ้านแม่ของแม่มณีนี่แหละฮะแต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
ก็ไปถามเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่า อ่าบ้านหลังเนี้ยนะ
เปิดประตูแล้วก็ไม่มีใครมาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ตำรวจก็เลยเอาป้ายประกาศอายัดทรัพย์ไปติดไว้หน้าบ้าน
แล้วก็รถจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับก่อนที่นำกำลังไปตรวจค้นที่บ้านอีกบ้านหนึ่งคือ
บ้านเลขที่ สี่ห้าห้าทับสี่สิบ อยู่ที่ชุมชนพาสุขมั่นคงเทศบาลนครอุดรธานี
ซึ่งเป็นบ้านของแม่ของนายเมธีก็เป็นแฟนหนุ่มของแม่มณี
ไปพบพ่อเลี้ยงของนายเมธีจากนั้นตำรวจก็เลยได้รับตัวนางทัพทิม นะฮะ
เป็นแม่ของนายเมธีซึ่งทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เอาหมายค้นไปตรวจค้นก็ไปพบกรมทันประกันชีวิตของนายเมธี
วงเงินถึงสิบเก้าล้านบาทและส่งเบี้ยปีละหนึ่งล้านบาท
ระบุชื่อคือให้นางสาววันธนีก็คือเป็นลูก
แล้วก็นางทัพทิมเป็นผู้รับสินใหม่ทดแทนคือรับผลประโยชน์ไปนะครับ
อ่าตำรวจก็มีการเก็บเอกสารการเงินไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนร้านทองที่อยู่ชั้นสามตรวจสอบแล้วอย่างที่บอกไปเป็นทองชุบ
ส่วนห้องตกแต่งหรูแหมก็ต้องโชว์หรูหน่อยนะคะ
อยากให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองรวยแล้วก็ยอมเอาเงินมาลงทุนเนี่ย
จะเอาเงินจากกระเป๋าคนอื่นก็ต้องนะ ลงทุนก่อน ลงทุนก่อน
ไปดูฝากฝั่งของแม่ฝากกันหน่อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมะนาวก็จะมีผู้หญิงสองคนที่ไปลงทุนกับมะนาว
ก็คือมีนางสาวนกแล้วก็นางสาวกี้ซึ่งเอาเงินไปออมกับมะนาวหรือว่านางสาวจุธาทิพย์
ก็เป็นอดีตเจ้าสาวที่ตกเป็นข่าวกับพาคินก็คงจำได้ไปแล้ว
เขาบอกว่าเธอไม่รู้มาก่อนว่ามะนาวส่งเงินให้กับแม่มณีเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
มะนาวอ้างว่าเธอเนี่ยเปิดบริษัทเพิ่งจะรู้ว่าเงินที่พวกเธอส่งไปออมนั้นส่งต่อให้กับแม่มณี
นางสาวนกบอกว่าสูญเงินไปสองแสนสองนางสาวกี้สองแสนสาม
บอกว่าถึงจำนวนเงินไม่ได้มากเท่ากับคนอื่นแต่มันคือเงินเก็บทั้งหมดที่มีที่รวบรวมมาไม่ได้
ไม่ได้มาจากการรวบรวมจากคนอื่นแต่เป็นเงินของเธอเอง
ที่ผ่านมาพยายามสอบถามมะนาวแต่มะนาวบอกไปว่า
ขอนำเงินคืนให้กับเห็งคนเดียวก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายน
ทำให้คนที่ส่งเงินให้กับมะนาวไม่พอใจครับ
แล้วก็มีคำถามว่าเธอต้องกรีดหน้าก่อนใช่ไหมถึงจะได้เงินคืนเนี่ย
คือบอกมะนาวไปนะฮะคืออยากได้เงินคืนนะครับ

ทำไมถึงไม่รับผิดชอบตามตามสิ่งที่เขาพูดในไลฟ์เฟซบุ๊กอะค่ะ
ก็คือไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยคือพูดว่า
จะเลวร้ายขนาดไหน เขาจะรับผิดชอบยอดตรงนี้เอง
อยากถามว่าทำไมถึงไม่กลับไปย้อนดูคลิปแล้วทำตามที่สัญญาไว้บ้างใช่

ซึ่งทางทางทางเราก็เลยถามกลับไปว่าแล้วถ้าคนอื่นๆหรือว่าตัวเราอยากได้คืนอะ
คือจะต้องออกมากรีดหน้าเหมือนกันใช่ไหมถึงจะยอมคืน เขาก็เลยถามกลับมาว่า
แล้วตัวเขาที่เป็นหนี้เจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยเขาต้องกรีดทั้งตัวเลยหรือเปล่าแค่นี้ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่คืนอยู่ดี อืมแล้วล่าสุดมะนาวบอกว่าจะคืนเงินให้กับคนที่ไม่แจ้งความเท่านั้น
ใครแจ้งความเขาไม่คืนโอ้โหว่ากันไปตามกระบวนการแล้วกันมาก
ใครก็ตามที่เป็นเหยื่อค่ะก็ต้องโดนหมดนะคะคุณต้องคืนให้เขาให้หมดครับ